มีคนเขาโพสต์เอาไว้เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนี่แหละ
วัยรุ่นไปเติมน้ำมันในปั๊มค่ะแล้วปรากฏว่ามีผู้ชายสองคน
แต่งตัวเหมือนอยู่บ้านนะคะปกติแต่เขาบอกว่าเขาเป็นตำรวจนครบานห้า
ขอตรวจหน่อยขอตรวจปัสสาวะขอตรวจนู่นนี่นั่นโน่นหน่อย
วัยรุ่นเขาก็เหมือนแบบเฮ้ยมันดูนี่กลางวันแสกนะคุณ
เขาก็ไหนพี่เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าขอดูบัตรหน่อยสิ
เพราะตำรวจเขาต้องแสดงบัตรว่าเป็นเจ้าหน้าที่ก่อนใช่ไหม
บ่ายเบี่ยงไม่ยอมให้ดูอีท่าไหนก็ตามไม่ยอมให้ดูเลยเนี่ยค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเลยแจ้งเลยเขาบอกว่าเป็นตำรวจสนประเวทใช่ไหม
โทรหาตำรวจสนประเวทพอจังหวะที่ตำรวจสนประเวทมาถึง
อยู่ผู้ชายสองคนนี้ก็เปลี่ยนท่าทีบอกว่าเออไม่เป็นไรไม่ติดใจแล้ว
ไม่ต้องตรวจแล้วก็ได้แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ทีนี้หนึ่งในน้องชายของวัยรุ่นที่ประสบเหตุเนี่ยนะ
เขาก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เพื่อทวงถามว่านี่เป็นตำรวจจริงไหมหรือหากินกันแบบนี้เหรอหรือยังไงกันแน่
เหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันปากซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้าซอยเจ็ดเขตประเวศนะคะ
ทีนี้พอสอบถามตำรวจสนประเวทที่มาถึงอะ คุณเขาบอกว่า เป็นตำรวจจริงๆ สอง
คนนี้เป็นตำรวจจริงตรวจสอบให้แล้วอยู่นครบานห้าจริงด้วย
แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นใครชื่ออะไรยศอะไรและทำไมถึงไม่ยอมแสดงบัตร
ทีนี้ ชายวัยรุ่นที่ถูกค้นเขาก็กลัวจะไม่ปลอดภัย
เขาก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักประเวท
เพราะว่าเด็กปั๊มที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่าไงรู้ไหม

พี่วันก่อนผมก็เห็นสองคนนี้แหละมาทำแบบนี้เลย
แล้วหิ้ววัยรุ่นในปั๊มไปคนนึงยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้วัยรุ่นคนนั้นเป็นยังไงบ้าง

ทีนี้พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปก็เดือดร้อนถึงโคศกแล้วค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจออกมาชี้แจงเลยนะคะว่า
เดี๋ยวขอไปตรวจสอบก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยจริงเท็จอะไรยังไงแบบไหน
เป็นตำรวจหน่วยไหนปฏิบัติหน้าที่อะไร
ซึ่งเรื่องของการขอตรวจค้นเดี๋ยวจะไปตรวจสอบให้ด้วยว่า
ตำรวจสองนายนี้ทำตามหลักกฎหมายกรณีนอกเครื่องแบบหรือเปล่า
ตำรวจในเครื่องแบบกับนอกเครื่องแบบเขาก็มีกฎปฏิบัติเหมือนกันนะคะ
ถ้าหากตรวจสอบแล้วเพราะว่ามีความผิดหรือเกินกว่าเหตุ
จะให้ต้นสังกัดดำเนินการทั้งทางวินัยแล้วก็อาญาด้วย